เรียกได้ว่าเป็นเมนูเด็ดของร้านนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขามาทำอะไรที่เป็นอาหารเด็ดในอาหารป่าแบบนี้
ติดตามเลยในช่วง ตลอด กินตลอดกิน
เอามาเสิร์ฟก็ไม่รู้แล้วมันคืออะไร
แต่อยากให้ดูก่อนนี่โอ้โหเป็นท่อนยาวเลย
ขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวอยู่หรือคนที่ไม่ชอบอะไรแบบนี้

กับเมนูผัดเผ็ดงูเห่า
เอามาแบบทำการปิ้งย่างมาเผาอย่างนี้
อย่าคิดว่ามันคือไส้องไส้อัวนะ
มันคือ เป็นขดเนี่ยงูนะครับ
นี่คือร้านน้องแนนอาหารป่าตั้งอยู่ที่ตำบล
บางประแดกอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมนูนี้ได้กินแล้วโอ้ยบอกเลยว่าแซ่บหลาย
วิธีการทำของเขาก็พิถีพิถันนะคุณผู้ชม
คือคนจะมาทำเมนูลักษณะแบบนี้คุณต้องมีความรู้มีความชำนาญนะ

ไม่ได้ งูเห่านะฮะคุณผู้ชมฮะเขาบอกขั้นตอนแรก
ก่อนที่จะนำ งูไป ผัดก็ต้อง แร่ ที่ท้องมันก่อนตัวด้วยให้มันหมดกลิ่นสาบ ถ้าอยู่แถวนั้นเนี่ยก็
ผ่าท้องมันก่อนเอาดีมันออกมาแล้วก็ค่อยนำไปเผาไฟ

เอาเผาเสร็จทำไงเคาะอย่างนี้อย่างนี้
คือเผาอย่างนี้เพื่อให้กลิ่นสาบของงูมันหายไป

เสร็จแล้วขูดไอ้ดำนั่นเอาออกให้หมด
และยังไงต่อล่ะขูดไอ้ส่วนที่ไหม้ออกนะ
จากนั้นก็นำไปให้แม่ครัวใช้ค้อน

เช้าจนถึงสี่ทุ่มสอบถามได้หมายเลขโทรศัพท์เรา ขึ้นให้ลองโทรไปสอบถามแล้วก็ลองดู TikTok ของ เขาได้ด้วย TikTok เนี่ยเขามาแนะนำรีวิวให้ก็ต้องขอขอบคุณนะ TikTok ที่ชื่อว่าแดกดึกอันนี้ไม่ได้พูดหยาบ อะไรเป็นชื่อ TikTok เขานะคุณผู้ชมนะ เออ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ชื่อชื่อ เขาชื่อเขา ค่ะ TikTok เขาค่ะอ่า
ตามกันดูได้นะคะมีหลากหลายไอเดียหลากหลายเมนูน่าสนใจ